อยากถามหน่อยว่า ใครอยากรวย ว่า

ใครอยากมีมั่งมีสีสุข

ไปสักการะนามัศกาลพระเจ้าเงินล้าน
แค่ชื่อก็มงคลแล้วค่ะ

จะพาทุกคนมาไหว้พระขอพรกันที่
วัดธาตุคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่
ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปเงินบริสุทธิ์นะคะ
น้ำหนักของเงินเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้ากิโลกรัมคุณ
ครั้งหนึ่งเคยมีปฏิหารเกิดขึ้นกับพระพุทธรูปองค์นี้ด้วย
เขาบอกว่าเคยเกิดไฟไหม้กุฏิจนวอดเลย
พระพุทธรูปหลายองค์เนี่ยค่ะละลายไปเยอะมากด้วยความร้อนของเปลวไฟนะคะคุณ
แต่ว่าพระเจ้าเงินล้านที่ทำด้วยเงินบริสุทธิ์เนี่ย
กลับไม่ละลายไม่ได้รับความเสียหายใดเลย
หลังจากนั้นก็เลยทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธามาขอพรขอโชคขอลาบ
จากพระพุทธรูปองค์นี้เพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะเชื่อว่าหากขออะไรก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต
ซึ่งการขอพรจากพระพุทธพระพุทธรูปพระเจ้าเงินล้านเนี่ย
เขามีวิธีการนะคุณนะคุณเห็นคุณพี่เขาทำไหมเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายตามไปนะคะ
เขาจะวัดปลายไม้ไผ่ไว้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างก็จะใช้หนังยางรัดไว้
หลังจากนั้นก็จะมาขอพร ดึงแขนกลับมาก่อนนะไหว้ขอพรตามปกตินะคะ
ว่าถ้าเกิดมีบุญทำอะไรขอให้สมปรารถนาประสบความสำเร็จมีโชคมีลาบการงานอะไรอย่างนี้
ใครอยากขอเรื่องอะไรก็ขอไปขอเสร็จป๊าบเนี่ยนะคะ
ก็ยื่นแขนออกไปเอามือเนี่ยวัดว่าปลายนิ้วเนี่ยอยู่ที่บริเวณจุดที่เราเนี่ย
เคยใช้หนังยางรัดเอาไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าวัดอีกครั้งแล้วปลายนิ้วเนี่ย โอ้
เลยกว่าจุดที่วัดเอาไว้เนี่ยนะแสดงว่ามีบุญ
คือน้องใบตองอธิบายมาก็จริงก็โอเคอยู่แต่มันไม่เห็นภาพ
อะเดี๋ยวทำให้ดู อะ ผมได้นำเอาไม้พายโมบายมือถือของผมนะครับ
เป็นไม้พายที่สามารถโทรออกได้เอามาให้คุณได้ลองใช้ดูครับ
ฮัลโหล ดิฉันจะสาธิตนะสมมุติว่าอันนี้เป็นไม้แบบที่คุณพี่เขาทำ
เสร็จปุ๊บ แล้วก็ดึงกลับมาแล้วก็ อธิษฐาน อธิษฐาน ขอ พรขอให้เราประสบความสำเร็จงานงานอะไรต่างๆเสร็จพอ ขอพรเสร็จ ปั๊บ นี่ กลับมา วัดเหมือนเดิมแล้วถ้าเกิดว่าปลายนิ้วของคุณเลยจากเนี่ยจุด ที่วัดไว้แบบเนี้ย แปลว่า คุณจะ เออ ดึงกลับมาไหว้ขอพรอืมปั๊บ นี่กลับ มาวัดเหมือนเดิม เออแบบนี้ถ้าเลย ทำไม ประสบความสำเร็จใน
ทำอะไรต้องเอาแขนมาวัดอะไรแบบนี้ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยไม่ต้อง ตกใจไปนี่เป็นวิธีการในการขอพรของที่วัดแห่งนี้นะ คะเดี๋ยวไปดูกัน คือเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะสำหรับการขอพรขอโชคขอลาภหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำอะไรเลยแต่เออๆเออ อื ม ค่ะ คุณขอให้ตัวเองรวยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะรวยได้หรือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเราต้องลงมือทำอืมอา
แล้วก็จะได้สิ่งดีกลับมานะคะเป็นแบบนี้นี่เองนะมีสเต็ปคือ๓ขั้นตอนง่ายต้องวัดมันก่อนแล้วก็เอาเชือกมาร์คไว้รัดไว้แล้วก็ขอพรอธิษฐานอธิษฐานมัดมัดมัดขาวต่อไปเลยไหมคุณค่ะเอาคืนมาค่ะไว้กับคุณไม่ได้เลยเนี่ยเล่นหยิบ
ไปเล่น พาพาคุณชนะไปไหว้พระขอพรกันดีกว่า จะเข้าหน้าเอามานี่ดีกว่ามามาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เรียบอาวุธ เดี๋ยวดูแลให้ค่ะ